เด็กงั้นเรามาเรียนวิชานี้กัน
วิชาเรียนรู้เอาตัวรอดออกจากรถให้ได้
อันนี้ดีนะคืออย่างน้อยให้เด็กเขามีความรู้

ให้เด็กมีความเข้าใจว่าถ้าติดอยู่ในรถ
หนูจะต้องทำอย่างไรที่เรียกว่าหนูเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะโรงเรียนแห่งนี้สอนเด็กอนุบาลให้รู้จักเอาตัวรอด

เป็นผู้มนวยการโรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยจังหวัดสมุทรปราการ
โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่คุณครูในโรงเรียน
กำลังสอนนักเรียนชั้นอนุบาล
ดูหนูน้อยดิอายุสามขวบห้าขวบเอง

คือเหมือนกับให้เด็กได้ลองเปิดประตู

คือทุกประเภทรถไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้
คุณครูสอนหมดว่าวิธีการที่หนูติดอยู่ในรถ

เพื่อนเด็กก็บอกข้างในทำอะไรกันอยู่ข้างในทำอะไรกันอยู่

คือเขาให้เด็กได้ลองกันหมดทุกคนเลยไงแล้วเพื่อนๆก็รออยู่ด้านนอก ใคร เปิดประตูมาได้เพื่อนก็เฮ้ออกมาได้แล้ว ใช่ ฮะ เนี่ยคุณครูสอนอ่า
ปลดล็อกของรถตู้มันเป็นยังไง
บางทีผู้ใหญ่อย่างเรายังงง
ทำไม่ถูกเลย กับรถตู้ที่เขาปลดล็อกยังไง
แบบนี้ ก็คือล็อกเราจะมองไม่เห็นสีแดง ใช่ไหม มองไม่เห็นสีแดง มันมองไม่เห็นสีแดงเลยใช่ไหมคะแล้วก็มันจะเป็น แบบแน่นสนิทแบบนี้ดึงยังไงอะลองดึงดูสิเปิดไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าการล็อกประตูมันล็อกแล้ว ทีนี้ เราดันดันปั๊บ ดึง แบ้างเนี่ย ฟังครูสอน นิดนึงเนี่ย การ ล็อกค่ะ เออนี่แหละครับ คุณครูสอนทุกวิธีเลยนะบบนี้นะคะ ดูซิหนู หนูจะดึง ได้ไหม ค่ะ

หนูจ๊ะแตรอยู่ตรงนี้นะลูกนะ

แต่ขณะที่คุณพ่อคุณแม่ขับรถอยู่หนูอย่าไปกดเล่นนะหนูนะ

วิธีการเปิดประตูและเปิดกระจกหน้าต่าง

จำลองสถานการณ์การให้เด็กทีละคนผลัดกันเข้าไปอยู่ในรถ
หนูน้อยคนนี้ออกจากรถมาได้คุณดูสิ

แล้วก็เด็กทำตามวิธีที่ครูสอนนะครับ
เด็กทุกคนเข้าใจช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่สู่โลกโซเชียล
มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมโรงเรียนเป็นอย่างมากนะครับ
และอยากให้โรงเรียนและสถานที่รับเลี้ยงเด็กเล็ก
สอนให้เด็กรู้จักวิธีเอาตัวรอดแบบโรงเรียนนี้สอน

โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย
ผู้มนวยการเป็นคนบอกให้คุณครูช่วยกันสอนเด็กหน่อย
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
ดีจังเลยโรงเรียนนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะคะคุณผู้ชม

ด้วยบอกว่าทันหรือเปล่าวิชาสปชคือวิชาที่ดี
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ยังทันยังทัน แล้วก็ ใช่ แต่สมัยนี้มันไม่มีแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่เห็น ชัดเลยคือคุณครูพย ใช่ ยังทัน เราได้เรียนอยู่ ครับ
ปรับเอาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เป็นข่าวเนี่ย มาปรับใช้เป็นบทเรียนในการเรียนการสอนแล้วก็ให้เด็กใช่ครับ
ได้ไปเรียนรู้นอกห้องเรียนไปเรียนรู้สัมผัสจากประสบการณ์จริง สำคัญมาก
คือไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าต้องเรียนรู้ไว้ก่อนเพื่อเอาตัวรอดให้ได้นะฮะ